ท่านผู้ชมครับมีหนุ่มชาวต่างชาติคนหนึ่งเขาต้องไปแจ้งความเลยนะ
เขาก็เดินอยู่บนถนนในกรุงเทพเนี่ยแถวสุขุมวิทย์
ก็ถ่ายคลิปวีดีโออะไรพวกนี้ไปด้วย เผื่อจะไปลงใน ยูทูบ ใน เฟซบุ๊ก อะไรของตัวเอง อืม
ในทวิตตรงทวิตเตอร์ปรากฏว่าพอเดินไปเนี่ย
มีหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งเป็นสาวประเภทสอง ค่ะ
เข้ามาโอบกอดมานัวมาเนียอืม
สุดท้ายมารู้ตัวอีกทีสร้อยคอทองคำหายไปแล้ว
อ่าไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ

คุณผู้ชมสังเกตนะคะตามลูกศรสีเหลือง

จังหวะเหมือนกับจะซุกไซส์ที่คอเขาแล้วปุ๊บ
คือชายชาวต่างชาติคนนี้เข้ามาดูคลิปวิดีโอ

คือมันชัดเจนมากว่าเออมันไม่ได้ล่วงหายไปตอนไหน
แต่พอมาจับคอปุ๊บคือมือพุ่งไปที่สร้อยเลยนะ

คือจังหวะหนุ่มคนนี้อาจจะจังหวะเดินด้วย
แล้วก็กำลังพูดบรรยายอะไรอยู่ด้วยไอ้สมาทงสมาธิใช่ไหมไหน
จะ มีสาวคนนี้สาวประเภทสองคนนี้เข้ามาแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ไปแล้ว ตกใจ
เขายังหัวเราะอยู่เลยนะ ใช่เขายังไม่รู้ตัวว่ามันหายไปแล้ว
โอ้โหนี่ฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ริมถนนสุขุมวิทย์นะครับประมาณห้าทุ่ม วันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมที่ผ่านมานะฮะ
ชายชาวต่างชาติคนนี้อายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับชื่อเฟดริกนะฮะก็ตามภาพที่เห็นเลย
พอเขารู้ตัวเนี่ยเขาเอาคลิปนี้ไปโพสต์นะแล้วก็บอกว่าระมัดระวัง
แก๊งกระเทยฉกสร้อยคอทองคำบนถนนสุขุมวิท แน่นอนว่าชื่อเสียงของประเทศไทย ใช่ไหมฮะ ค่ะ
ก็เอาคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้ แล้วก็บอกว่าพฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยทำให้ประเทศไทยเสียชื่อเสียง
ใครรู้จักสาวสองในคลิปนี้ช่วยแจ้งเบาะแสหน่อย พร้อมกับระบุว่าชายชาวต่างชาติคนนี้เนี่ย
หนุ่มคนนี้นะคุณเขมสอน สัปดาห์ก่อนเพิ่งโดนล้วงโทรศัพท์มือถือที่ถนนข้าวสาร
ซึ่งโดนล้วงกระเป๋าเงินไปด้วย นี่รอบนี้ฮะล่าสุดมาเดินที่สุขุมวิทถูกฉกทองแบบเห็นเห็นอีก
แล้วสร้อยคอทองคำที่เขาสวมใส่อยู่เนี่ยเขาบอกว่านี่คือของขวัญที่คุณพ่อเขาซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด
ใช่เขาบอกว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจเขามาก
อันนี้มันสำคัญที่สุด ล่าสุดนะครับหนุ่มชาวต่างชาติคนนี้ไปสอบสอนอลุมพินีนะฮะ
เป็นท้องที่เกิดเหตุนะครับ ไปกับ เพื่อน ผู้หญิงนะฮะ
เพื่อให้เอาหลักฐานต่างเนี่ยที่มีในวีดีโอในโทรศัพท์มือถือเนี่ยเอาไปแจ้งความ
อยากให้ตำรวจเนี่ยช่วยเอาสร้อยคอทองคำเขากลับคืนมาให้หน่อยมันมีความหมายกับเขามาก
แล้วอยากให้เอาตัวสาวประเภทสองคนนี้เนี่ยมาดำเนินคดีด้วย
คือตัวของผู้เสียหายชายชาวต่างชาติคนนี้เขาบอกว่าเอาละส่วนหนึ่งเขาก็คิดว่า
มันเป็นคราวเคราะห์ของเขาเองนะแต่อีกส่วนหนึ่งเขาก็มองว่าเรื่องนี้เนี่ย
ถ้าปล่อยคนก่อเหตุเอาไว้มันก็ส่งผลกระทบกับภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของไทยด้วย
นี่สอนอลุมพินีนะครับคุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
แถวด้านหน้าซอยสุขุมวิทสิบเก้า ก็พยายามจะไปหาเบาะแสของสาวประเภทสองที่อยู่ในคลิปนะฮะ
ว่าเออเผื่อจะมีใครเคยพบเห็นอะไรยังไงไหม ถ้าดูชัดๆเขาจะมีรอยสัก ใช่ไหมที่ ใช่
ที่ด้านหลังเนี่ยจะมีรอยสัก แม่ ขอดูภาพใหญ่ๆหน่อยนะคือเขาจะมีรอยสัก
นี่เห็นไหมนี่นี่นี่ คือเจ้าตัวเขารู้อยู่แล้วล่ะ ส่วนญาติพี่น้องแล้วเพื่อนที่แบบโอ้โหรู้จักคงจะ อืม ค่ะ
ก็น่าจะพอรู้ ถ้าเห็นรอยสักแบบนี้ ค่ะ ใช่ไหม โอ้เธอนี่เองมีรอยสักอย่างนี้ นะฮะยังไงช่วยกันบอกหน่อย
วินจักรยานยนต์รับจ้างแถวจุดเกิดเหตุที่คุณบอมอภิวัตรลงพื้นที่ไปเนี่ยบอกว่า
อย่างในคลิปที่เกิดเหตุของชายชาวต่างชาติ

พี่วินคนนี้เขาบอกเขาก็ไม่ได้อยู่ตอนนั้น

แต่ที่ผ่านมาแถวนี้มันเคยเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นบ่อยครั้ง
บางทีชายชาวต่างชาติถูกสาวประเภทสองที่เป็นคนไทย
หลอกไปวางยารูดทรัพย์ก็มี
แล้วส่วนใหญ่ทำกันเป็นแก๊งด้วย
เคยถูกจับก็มีถูกจับไปออกมาก็กลับมาก่อเหตุอีก ช่วงดึกแล้วก็ผมไม่อยู่กันไง คือทำยังไงก็ได้ให้ให้ให้เข็ดหลาบไม่ให้เขาทำอีก ที่ผมพูดอย่างนี้คือว่าเขาจับไปบ่อยนะ เหตุการณ์
อย่างนี้เกิดขึ้นบ่อยแต่ก่อนหน้านั้นตั้งแต่ก่อนที่จะมีโควิดน่ะ
ถี่กว่านี้อีก อ๋อเป็นกลุ่มแก๊งเดิมๆไหม แก๊งเดิมๆผมมั่นใจแก๊งเดิมๆแน่นอนใช่ นี่ไงเห็นไหมโอ้โห ท่านผู้ชมครับมีผู้ที่ทำงานอยู่ในพื้นที่แถวนี้นะฮะ
เขาก็ต้องสัญจรอยู่แถวนี้นี่แหละนี่ฮะ
คุณโกโก้นะครับที่คุณบอมอภิวัตไปคุยด้วย
คุณโกโก้บอกว่า คือไอ้เหตุการณ์ในคลิปตรงนี้เนี่ย
เคยเห็นกับตาตัวเองในลักษณะแบบนี้มาแล้วเหมือนกันนะครับ
เพราะตัวเธอเนี่ยก็เคยประสบกับตัวเองด้วย
ถูกล้วงกระเป๋า เคยถูกล้วงกระเป๋ามาแล้วนะฮะ
เดี๋ยวฟังเธอหน่อยนะฮะที่เล่าเหตุการณ์ให้เราฟังนะครับ
เอาจริงหน้าด้านมากเลยนะ อ่าหน้า
เธอทำกลางวันแบบว่าแล้วก็ไม่ได้ดึกมาก
เธอทำในขณะที่คนเยอะเยอะอืม
เธอแบบ เออแต่เธอก็แบบ เธอกล้าทำอะ
มันรู้สึกมันส่งผลอะไรต่อ ภาพลักษณ์บ้านเมืองเราไหม

สอนอลุมพินีบอกว่าเดี๋ยวจะไปไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดบนถนนที่เกิดเหตุนะฮะ ค่ะ
ว่าหลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยคือกล้องวงจรปิดมันต้องมีสินะ
ใช่ค่ะน่าจะเห็นก่อนเกิดเหตุหลังเกิดเหตุว่าสาวประเภทสองคนนี้เดินมาทางไหนไปทางไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไปตรงไหนยังไงต่อเพราะอันนี้คือคลิปวีดีโอของผู้เสียหายเขา

กล้องวงจรปิดบนถนนตรงนี้ต้องมีสุขุมวิทยังไงก็ต้องมีสอนอลุมพินีกำลังไปไล่อยู่
หรือถ้า สาวประเภทสองท่านนี้ถ้าคิดว่าโอ๊ยไม่ได้เอาไป มัน ไม่ได้เอาไปจริงๆอะ

นี่ฮะเหตุการณ์นี้แม่ชื่อเสียงประเทศไทย
ใช่ค่ะเสื่อมเสียค่ะเป็นชื่อเสียงแบบทางลบเลยอะค่ะ แต่ ครับ